คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าตลอดปีที่ผ่านมา
เราก็จะเห็นคนในวงการนักร้องวงการนักแสดงนะ
เข้าสู่สายมูเตลูกันเยอะมากเลยคุณผู้ชมนะคะ
มีการทั้งศักยันต์ลงหน้าหน้าทองเต็มไปหมดเลย

แต่ว่ารุ่นใหญ่คนนี้เขาก็เชื่อเหมือนกัน
พี่ออสโฟร์เอสสร้างสรรค์เพลงดีคุณภาพอีกแล้วครับ

เพราะว่าพี่ออสเนี่ยเขามีความศรัทธาต่อองค์ท้าเวสสุวรรณค่ะ
ก็เลยขอเป็นสะพานบุญละกัน
ทำอะไรรู้ไหมจ๊ะก็สร้างองค์ท้าเวสุวรรณ

พูดก็พูดเถอะค่ะตามภาษาชาวบ้าน
คือสร้างขึ้นเพื่ออยากจะล้างบาปให้กับครอบครัว
แล้วก็ญาติพี่น้องที่สูญเสียไปแล้วทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยกันไป
ซึ่งทางพี่ออสบอกกับน้องรถเบนท์ของเราบอกว่าซึ่งหลังจากที่สร้างถวายเสร็จสิ้นนั้น

ชาวบ้านที่มากราบไหว้เนี่ยรับโชคจากการบูชาท้าเวสุวรรณถึงสองงวดติดติดกัน

ส่วนจะสร้างองค์ต่อไปไหมนั้นพี่ออสบอกตอนนี้
รอจังหวัดแล้วก็โอกาสกำลังทรัพย์ด้วยค่ะ
ก็เมื่อเร็วๆนี้ก็สร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณถวายพระเออถวายวัดที่บ้านวังตลาพูดตรงๆว่า อาไม่ได้คิดหวังว่าเอ้ยทำแล้วเดี๋ยวจะต้องมีโชคมีลาภมีอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเราอยากสร้าง พูดถ้าแบบพูดมากก็คือ เอ่อ ล้างบาปให้ครอบครัวล้างบาปให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องที่
สูญเสียไปแล้วให้ให้หมดทุกข์หมดโศกอะไรเงี้ยคือความคิดเป็นแบบนี้ อืมค่ะ เออนะก็เป็นการทำบุญร่วมกันนะกับคนในครอบครัวด้วย
ขออัปเดตนิดนึงละกันธุรกิจรำวงรำวงรำวงดาวด่า
ดาวดาวดาวไดดูดิโดเอ้ยสาวเอ้ยมารำวงกันดาว ดาว
รำวงชาวบ้านแบบดั้งเดิมนี่แหละค่ะทำกันอยู่คุณผู้ชมอย่างต่อเนื่อง
คือพี่ออสเนี่ยคนนี้เขาได้ฉายาเจ้าพ่อรำวง
บทเพลงลูกทุ่งให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไปด้วยค่ะ
รำวงชาวบ้านนี่นะที่ทำอยู่ตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้ว

โดยมีสองศิลปินค่ะเมื่อกี้ที่เห็นแว๊บนะ
พี่แจ๊คธนพลแล้วก็พี่ยุ้ยญาติเยอะค่ะ

พร้อมกับงานมอบความสุขให้แฟนๆได้ตลอดไปเลยนะจ๊ะไปฟังเสียงกันนิดนึงจ้า แอบภาคภูมิใจที่ว่าแฟนคลับแฟนเพลงตั้งฉายาให้ว่าเจ้าพ่อรำวงผมเป็นต้นฉบับ
ที่ทำขึ้นมาวงแรกที่สร้างกระแสรำวงกลับมาเพราะฉะนั้นผมคิดยังไงผมทำยังไงผมก็ยังทำอย่างนั้นผมรักษาเอกลักษณ์ของผมอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาของมันให้ดีเพียงแต่ว่าท่วงทำนองมันอาจจะ จากจัง
ธรรมดาก็อาจจะสนุกสนุกขึ้น ดัดแปลงให้เป็นจังหวะสนุกสนุกขึ้นแค่นั้นเอง

โดยตอนนี้มีน้องยุ้ยญาติเยอะกับน้องแจ็คธนพล
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงอยู่ อ่าเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยละกันสองวงนะจากบริษัทไวท์ไทยแลนด์ โหพูดถึงลำวง
รักมาก ตอนโค้งรับมาลัยก็ถามเขาด้วยเฮียมากับเมียป่ะจ๊ะ ระวังอ่าถ้า มากับเมียสวัสดีค่ะเฉยๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้า
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์